คุณผู้ชมครับไปต่อที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนนึงเขาบอกว่าคุณอาเขาหายตัวไปสี่วันแล้ว

กำลังจะกลับบ้านและระหว่างทางทำเอกสารหล่น
ลมมันพัดสำเนาทะเบียนบ้านปลิวไปตกข้างทาง
เดินไปเก็บสำเนาเงยหน้าขึ้นมาอ้าวศพอาตัวเองครับ

ก็เลยคิดว่าเป็นวิญญาณของอามาดนจิตดนใจมาบอกเลยว่าฉันตายตรงนี้

เอกสารอะไรจะไปหล่นตรงนั้นพอดิบพอดีลมพัดไปเจอศพพอดีครับนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงตรงเลยกลางวันแสกเลยครับ
นางสาวแสงทิพย์ทองงามอายุยี่สิบเก้าปีหลานไปโพสต์เฟซบุ๊กก่อนตอนแรก
ตามหาอาชื่อว่านายสนั่นรีบุญอายุห้าสิบเจ็ดปี หายไปตั้งแต่วันที่แปดมกราคมนะฮะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยออกไปตามหาอีกไม่เจอก็เลยตัดสินใจเอาเอกสารไปแจ้งความที่
สพพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีระหว่างเดินทางกลับถือเอกสาร ปรากฏว่ามัน
หล่นครับหล่นเสร็จปุ๊บลมพัดเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อของอา
อยู่ด้วยนะปลิวไปตกที่ป่าย่าข้างทางเอาเธอก็เดินตามไปเก็บไปเก็บปุ๊บ
สิ่งที่เงยหน้าไปเจอคืออะไรไอ้สำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อของอาเนี่ย
ปิวไปตกตรงศพแล้วศพนั้นไม่ใช่ใครเป็นศพของอาพอดีครับนะฮะ
ทั้งที่เส้นทางนี้นะคุณผู้ชมขี่รถเข้าออกทุกวันแต่ก็ไม่เห็น
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของอาและมาดนใจที่ทำให้เอกสารมันปลิว
แล้วก็ตกไปตรงที่เขาตายพอดีครับ

คาดว่าน่าจะเสียมาแล้วประมาณสักสี่วันได้

ใบหน้านี่เขียวช้ำลิ้นจุกปากแล้วนะญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตาย
ก็นำร่างไปประกอบพิธีนะฮะเบื้องต้นจากการตรวจสอบศพ
สันนิษฐานว่าผู้ตายเนี่ยคงจะดื่มเหล้าแล้วครับดื่มเยอะเมาเสร็จปุ๊บกลับไม่ไหว
เมาแอไปนอนอยู่ข้างทางในป่าเนี่ยนะฮะเพราะว่าจากคำบอกเล่าของญาติ
ว่าผู้ตายเนี่ยเคยออกไปนอนเล่นในป่าเป็นประจำ
แต่ว่าหลายที่ครั้งนี้หายไปหลายวัน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเมาแล้วก็ไปนอน
นอนแล้วก็อากาศมันร้อนนะพิษของสุราด้วย
แล้วทำให้เขาอาจจะช็อกหมดสติแล้วก็เสียชีวิตโดยที่ไม่มีคนเห็นนะครับ